ติดตามกันต่อกับชัดข่าวเที่ยงวันนี้ในการก่อติดชี้ชะตาคดีหวย สามสิบ ล้านบาทเมื่อสักครู่เป็นบรรยากาศสดนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวเราพร้อมแล้วนะครับ ใช่ค่ะให้คุณผู้ชมได้ไปติดตามบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้
คือเมื่อสักครู่นี้มันดูชุนละมุนเดี๋ยวให้ผู้สื่อข่าวเราสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยว่าตกลงแล้วเรื่องราวเกิดขึ้นอย่างไร
ตอนนี้คุณยุธยาตุ้มีพร้อมแล้วนะคะรายงานสดจากพื้นที่เลยเชิญค่ะ
ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กองบังคับการกองปราบปรามนะครับได้นำตัวครูปรีชาขึ้นรถของเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่ว่ายังไม่ได้เคลื่อนออกไปจากโรงเรียนเทพมงคลรังศรีนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงพาครูปีชาเข้าไปยังรถฟอร์ดสีดำคันนี้นะครับ
ไล่เลียงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ฟังสรุปคร่าวๆสั้นๆนะครับ
เวลาประมาณสิบนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยเจ้าหน้าที่จากกองบังคับการปราบปราม
ได้เดินขึ้นไปยังห้องเรียนที่ครูปีชาทำการสอนหนังสืออยู่นะครับ
เวลานั้นเจ้าหน้าที่เข้าไปบอกว่าครูปีชาสอนเสร็จหรือยัง
ครูปีชาก็บอกว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็เลยลงมาด้านล่างก่อนนะครับ
หลังจากนั้นไม่นานประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ประมาณเที่ยงตรงเนี่ยนะครับ
ครูปีชาก็สอนหนังสือเสร็จเรียบร้อยครูปีชาก็เดินออกมาข้างนอกนะครับ
โดยมีสื่อมวลชนเองเนี่ยมารอสัมภาษณ์มากมายเพราะว่าได้รับรายงานแล้วว่า
มีการออกหมายจับครูปีชาไปที่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อถามครูปีชาว่าครูปีชาได้รับทราบรายงานนี้หรือยัง
ครูปีชาก็ยืนยันบอกว่าเจ้าที่มาแจ้งเมื่อกี้เองบอกว่า
ยังไม่มีหมายจับอะไรทั้งนั้นครูปีชาก็จะบอกว่า

สักครู่ครูปีชาก็เดินลงมาด้านล่างพร้อมกับสื่อมวลชนนะครับ
ก็ขึ้นรถตอนแรกขึ้นรถคันหนึ่งเป็นรถของสื่อมวลชน
น่าจะเข้าไปทำการสัมภาษณ์ด้านนอก
แต่ว่า รถคันนี้ไม่สามารถออกไปได้นะครับ
สักครู่เจ้าหน้าที่จากกองบังคับการปราบปรามเองก็เดินมา
บอกว่ารถคันนี้หยุดก่อนถอยไปก่อน
แล้วก็พาตัวครูปีชาออกมาจากรถคันนั้น
แล้วก็นำตัวครูปีชามายังรถฟอร์ดสีดำคันนี้ครับ
ตอนนี้ครูปีชาอยู่ด้านในนี้นะครับ
ครูชาอยู่ด้านในก็คุณครูเองพยายามที่จะโทรศัพท์
คุยกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ

น่าจะเป็นคุยกับทนายความนะครับ
แต่ว่าตอนนี้รถฟอร์ดสีดำคันนี้นะครับ

ยังไม่ได้ออกไปจากโรงเรียนเทพมงคลรังศรีนะครับ
อาจจะมีการพูดคุยกันถึงรายละเอียดว่า

แล้วจะพาตัวครูปีชาไปไหนตอนนี้เองก็

แต่คาดว่าน่าจะพาตัวไปที่กองบังคับการปราบปราม

นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดตอนนี้นะครับ

ขอบคุณคุณยุธยาตุ้มมีด้วยนะคะ

ตั้งแต่เช้าแล้วและครูปรีชาสอนอยู่ในห้องเรียน

ครูปรีชาสอนเสร็จหรือยัง

เพราะว่าแน่นอนเป็นการออกหมายจับก็อยากจะให้ครูปีชา

ก็ต้องนำตัวเมื่อสักครู่รายงานมา
ใช่ค่ะก็มีการโทรศัพท์ติดต่อกับทนาย

น่าจะเตรียมการกันเมื่อสักครู่นี้เหตุการณ์เกิดขึ้น

ผู้สื่อข่าวก็ไปถามใช่ไหมคะว่าสอนเสร็จแล้วใช่ไหม

มาแจ้งแล้วแต่มาแจ้งบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีหมายจับ

ใช่ครับหลังจากนั้นเดินออกมาข้างนอกขึ้นรถเท่านั้นแหละค่ะ
ขึ้นรถได้ยังไม่ทันได้เคลื่อนตัวออกไปเกิน
ดิฉันว่าให้ไม่เกินสิบเมตรอะ

เจ้าหน้าที่มาล้อมรถถอยเลยถอย

แล้วบอกว่ารถคันนี้ยังออกไปไม่ได้
เชิญตัวลงมาและเอาไปขึ้นรถฟอร์ดของเจ้าหน้าที่

ภาพล่าสุดที่เราเห็นคือนั่งอยู่ในรถฟอร์ดกับเจ้าหน้าที่
ซึ่งตอนนี้เราพยายามที่จะให้ได้ฟังเสียง

แต่ว่าน่าจะเป็นการพูดคุยกับทนายความก่อน
ก่อนที่จะถูกนำตัวออกจากโรงเรียน
ซึ่งโรงเรียนก็คือโรงเรียนเทพมงคลบรังศรี
จังหวัดกาญจนบุรีที่ครูปีชาสอนอยู่
คุณผู้ชมครับแต่ว่าก่อนเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น
เราได้เห็นกันเนี่ยเมื่อช่วงเช้า
มันต่อเนื่องกันกับเหตุการณ์ที่สารอาญานะฮะ

อนุมัติหมายจับนายปรีชาไคร่ครวน

หรือที่เราเห็นกันตามข่าวที่ชื่อว่าเจ๊บ้าบิน
แม่ค้าลอตเตอรี่ในจังหวัดกาญจนบุรี สาม ข้อหา

อย่างที่บอกไปโทษไม่น้อยเลยนะคะ

พร้อมด้วยพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิด
ผู้บังคับการปราบรามและพนักงานสอบสวน
คลี่คลายคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเนี่ย

แฟ้มสำนวนคดีพร้อมคำร้อง
เดินทางมาที่สารอาญารัชดาพิเศษ
เพื่อขออำนาจสารพิจารณาออกหมายจับ
ผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนนี้ด้วยตัวเองนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการแจ้งความเท็จ
ตอนที่ทั้งสองท่านมาถึงเนี่ยก็หลบนักข่าวนะ
บสื่อมวลชนที่เฝ้าติดตามด้านหน้าสารอาญาไปขึ้นที่ด้านหลังค่ะ
แล้วก็ปฏิเสธไม่ให้สัมภาษณ์ใด
บอกแค่สั้นว่าจะเข้าไปหารือกับอธิบดีสารอาญา
จากนั้นไม่นานพนักงานสอบสวนกองกำกับการห้ากองปราบราม
ก็หอบสำนวนเอกสารสองแฟ้มวิ่งตามเข้าไปในสารอาญาทันที ครับ

พลตำรวจโทษธิติราชออกมาแล้วบอกว่า
รอฟังการแถลงในช่วงบ่ายวันนี้นะ

พยานหลักฐานที่มีตอนนี้สามารถเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้องได้แน่นอนค่ะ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

รองผู้อำนวยการโรงเรียนก็ลงไปให้กำลังใจครูปรีชา

บอกว่าขอขึ้นมาตรวจค้นห้องพักของครูปรีชา

ใช่ต้องการจะไปดูเอกสารหลักฐานหาข้อมูลเพิ่มเติมซึ่ง
แน่นอนการเข้าไปให้ทางด้านของรองภูมิในการพาเข้าไปตรวจสอบ
ไม่ได้ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปเพียงลำพังนะฮะก็ต้องมีพยานนะฮะ
นี่เป็นห้องเรียนที่ครูปีชาเขาได้เข้าไปก่อนที่จะลงมาเมื่อสักครู่นี้
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ที่เราเห็นว่าเป็นห้องเรียนที่ไม่มี
เปิดแอร์และอยู่ในห้องนี้นะฮะ
อันนี้เข้าไปคุยกับทางด้านของรองภูมิในการอยู่นะฮะ
ตอนนี้ทางด้านของครูปีชาเองยังอยู่ใน

เป็นห้องเรียนร่วมกันกับรองภูมิในการ
กับเจ้าหน้าที่ที่ไปคุมตัวแต่ว่าไม่ให้นักข่าวเข้าไป

นักข่าวพยายามเอากล้องซูมแต่มันซูมไม่เห็น
มันสะท้อนประตูกระจกอะนะคะแต่ก็จะเห็นลางอยู่เหมือนกัน
คือหลายคนก็ค่อนข้างให้ความสนใจจริงทั้งครูครูที่อยู่ในร่วมโรงเรียนกันด้วยนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องนี้คุณผู้ชมจะเห็น
นี่จะเห็นชัดนะคุณผู้ชมว่ามีการคุยกัน

สอบถามข้อมูลหารักฐานเพิ่มเติมนะฮะ
ก็ถือว่ายังไม่ได้มีการกระทำอะไรที่ค่อนไปในทางรุนแรง หรือว่ามีการค้นกันอย่างจริงจังนะคะ
เหมือนเป็นการพูดคุยกันก่อนตรวจค้นกันปกติก่อน
ครับเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นในมุมนี้นะครับ
ข้างในนั้นก็มีสักประมาณสักหกคนได้จากที่เรามองณตอนนี้นะครับ
น่าจะเป็น บุคลากรที่โรงเรียนประมาณสักสี่คน

เจ้าหน้าที่สองนายที่เราเห็นยืนอยู่ไกลที่ใส่หมวก
มีการตรวจค้นเหมือนจะเป็นตู้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
เหมือนกำลังพยายามตรวจค้นดูเนี่ยค่ะแล้วก็มีการพูดคุยกัน
แล้วเป็นน่าจะเป็นตู้ที่มีเอกสารอยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นการคุยกันของเจ้าหน้าที่
ผู้หญิงเสื้อขาวซ้ายมือนี่คือรองภูมิในการโรงเรียนเทพมงคลบรังศรีนะครับ
ใช่ค่ะก็มีการตรวจค้นอันนี้น่าจะเป็นโต๊ะคุณครูแล้ว
จะมีการขอให้เปิดค่ะซึ่งคุณผู้ชมสังเกตในมือของเจ้าหน้าที่
จะมีกล้องเป็นกล้องถ่ายคลิปวิดีโอใช่ค่ะก็จะมีการเก็บบันทึกภาพ
อันนี้ให้เพื่อนครูช่วยกันดูข้าวของลิ้นชักว่ามีหลักฐานอะไรซ่อนอยู่ไหม
เอาไปประกอบสำนวนเพิ่มเติมนะ ถือว่าเป็นการตรวจตามมาตรการปกตินะคะ
เพราะว่าก็ต้องขึ้นมาตรวจค้นดูเผื่อว่าจะมีเอกสารหรือว่ามีหลักฐานอะไร

หลายคนก็มองว่าก็น่าจะมีพวกหนังสือเรียนการเรียนการสอนเสียมากกว่า
แต่ก็มีการหยิบกระดาษสีขาวออกมานะคุณผู้ชม

แต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้เข้าไปแตะต้องของเลย
ให้เป็นการยืนยันว่าไม่ได้มีเอาของที่ไม่ได้อยู่เอาไปไว้ตรงนั้น
คือหลายคนก็กลัวว่าจะมีการยัดหรือเปล่า

อันนี้จากที่เห็นคือไม่มีแต่ให้เพื่อนครูเป็นคนเปิดเองทั้งหมด
แล้วก็หยิบเองด้วยรวมถึงมีการถ่ายคลิปเอาไว้ตลอด
ระยะเวลาในเรื่องของการตรวจสอบในห้องเรียนห้องนี้ด้วยนะคะ
ก็ยังคงมีการเปิดเก๊ะเปิดกล่องที่อยู่บนโต๊ะกันอยู่นะคะ ถามว่าทำไมต้องไปค้นห้องนี้เพราะว่าทุก
คนตรวจตราเองเพราะว่าแน่นอนมันก็น่าจะเกี่ยวพันถึงชื่อเสียงของโรงเรียนด้วยเพราะฉะนั้นก็คือเรียกว่าตรวจสอบร่วมกัน
ก่อนหน้านี้มีบทสัมภาษณ์ครูปีชาใช่ไหมคุณมิ้น

ที่เคยพูดเอาไว้ด้วยความมั่นใจพอสมควร
วันก่อนหน้านี้ค่ะครูปีชาเขาก็มีผู้สื่อข่าวก็ถาม
ถามทุกวันแหละก็ถามบอกว่าถ้าโดนออกไม้จับจริงเนี่ยหนีไหมกลัวไหม
ครูปรีชาบอกว่าจะหนีไปไหนล่ะครับ
ถ้ามีหมายเรียกหมายจับเราก็ยินดี
เพราะว่าเราเป็นพลเมืองดีเราต้องให้ความร่วมมือกับการทำงานของเจ้าหน้าที่
อย่าให้สื่อลงข่าวไปในทางมอมเมาประชาชน
ลงแต่ละวันก็ลงไปตามความถูกต้องก่อนเดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจกัน
ตอนนี้ชีวิตครูเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
เป็นคนที่อยู่ในจอทีวีหมดเลย
สื่อมารอหน้าบ้านทุกวันเลยอบอุ่น
คอนเซ็ปต์ของครูเราของจริงตกจริงซื้อจริงหายจริง
จะไปกลัวอะไรถึงผลมันจะออกมาเป็นอย่างไร
ก็ต้อง สู้กันต่อ ไปกำลังใจดีมาก อืม ครับ
ภาพสดตอนนี้ตัดมาด้านล่างของอาคารห้องพักเมื่อสักครู่

รถฟอร์ดสีดำคันที่กำลังเคลื่อนตัวอย่างช้า
ตัวครูปีชาออกไป

ตั้งแต่ที่ไปหยุดรถของผู้สื่อข่าว
เอาครูปรีชาลงมาที่รถฟอร์ดของเจ้าหน้าที่

นำตัวครูปีชาเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อมาที่กองปราบทันที
อีกฝากฝั่งหนึ่งเป็นการค้นเอกสารเพิ่มเติม
แต่ว่าชุดนี้นำตัวครูปีชาเข้ากรุงเทพทันที
เพื่อดำเนินการตามหมายจับต่อไปนะครับ
อันนี้เป็นภาพสดที่นักข่าวเราส่งตรงมาจาก
โรงเรียนเทพมงคลรังศรีจังหวัดกาญจนบุรีครับ
เป็นโรงเรียนที่ครูปีชานั้นก็ทำการสอนอยู่ที่นี่
คือตอนนี้มีการแบ่งเจ้าหน้าที่ในการทำงานแล้ว

แต่ส่วนกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่จะต้องนำตัวครูปรีชา

ออกไปจากโรงเรียนสู่ถนนใหญ่แล้ว
เชื่อว่าจะมุ่งตรงมาที่กรุงเทพมหานครเลย
ขณะเดียวกันกองบังคับการปราบปราม
และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เตรียมที่จะแถลงชี้ชะตาแล้ว
ว่าสรุปแล้วคดีนี้จะจบอย่างไร
หวยสามสิบล้านจะเป็นของใครกันแน่

เพราะว่าหลังจบรายการชัดข่าวเที่ยงของเรานะฮะ

จัดให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอย่างต่อเนื่อง
ว่าสุดท้ายแล้วตำรวจจะแถลงอย่างไรช่วงนี้